ส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน่อยละกันค่ะเพราะว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมามันเกิดไฟไหม้
ไฟไหม้คอนโด แล้วคือลูกบ้านคอนโดเขาก็ บอกนะว่าเอ๊ะไม่เห็นได้ยินเสียงสัญญาณไฟไหม้ไม่เห็นมีเสียงเตือนอะไรเลย แล้วดูสิมันไหม้มาจากชั้นแบบชั้นบนๆน่ะ ครับ อะฮะครับ โอ้
คอนโดเนี้ยอยู่ชั้นสิบสองนะคุณผู้ ชมคือมีสิบสองชั้น จนเจ้าหน้าที่เขาดับไฟอะเขาต้องไปที่คอนโดข้างๆแล้วก็ฉีดน้ำดับไฟมา ใช่ค่ะ ดูสิ เออนี่ค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลบางเมืองนะคะแล้วก็เทศบาลใกล้เคียงเนี่ยก็รีบมาเลยมาดับไฟ ครับอ่าฮะ เนี่ยต้องฉีดจากฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะนี่ วิธีการดับเพลิงตรงนี้นะฮะ

สิ่งที่ผมคว้ามาได้คือน้องหมาตัวที่ผมอุ้มอยู่นั่นแหละแล้วก็หยิบพวกข้าวของจำเป็นออกมาจากตึกได้อย่างปลอดภัยนะคะ ทีเนี้ยมันมีประเด็นระหว่างลูกบ้านคอนโดกับนิตินิติบอกว่าห้องต้นเพลิงที่เกิดเหตุเนี่ยนะ ไม่มีคนอยู่แต่อาจจะมีคนบุกรุกเข้าไปอยู่อาศัย นิติบอกแบบนี้ แล้วลูกบ้านพูดอย่างหนึ่งบอกว่าเอ๊ะตอนไฟไหม้อะทำไมไม่เห็น ครับ
สัญญาณเตือนภัยว่าไฟไหม้เนี่ยดังขึ้นเลย ใช่ เออมันก็กลายเป็นสองเรื่องนะฮะหนึ่งมีคนแอบเข้ามาหรือเปล่ากับสองไฟไหม้ไม่มีอะไรเตือนนะฮะ เออแล้วนิติก็ยืนยันไงคะว่าเปิดสัญญาณเตือนแล้วแต่สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมสัญญาณเตือนมันไม่ดังล่ะซึ่งนิติเองก็ยืนยันนะว่าอุปกรณ์เตือนภัยต่างๆเนี่ยมีเอาไว้ครบทั้งหมดแล้วก็เปิดใช้งานนะคะ

ว่าเอ๊ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะแล้วเรื่องสัญญาณเตือนเนี่ยอลามต่างๆเดี๋ยวต้องตรวจสอบหลังจากนี้ด้วย
เพราะมันไม่ปลอดภัยนะคุณนะ เกิดไฟลุกไหม้เนี่ยไม่มีสัญญาณเตือนลูกบ้านเนี่ยหนีออกมาไม่ทันนะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเองเขาก็ประสานชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยมาสอบปากคำเรื่องนี้เพิ่มเติมต่อไปด้วยค่ะ ครับ ครับ